มาดูปัญหาของการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก
ขอถ่ายทอดสดจนถึงแค่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
นะครับล่าสุดเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาเปิดเผยนะครับ
เตรียมที่จะรับผลกระทบแน่นอน
โดยเฉพาะสโมสรที่อาจจะได้เงินสิทธิประโยชน์ไม่เท่าเดิมครับ
ก็ตามที่ทูวิชั่นเจ้าของลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีก
ส่งหนังสือตอบกับสมาคมกีฬาฟุตบอลว่า
จะถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ตามสัญญาเดิมพร้อมทั้งยินดีให้สมาคม
หาผู้รับสัญญาณถ่ายท่อสดลายอื่น
หลังวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
อีกทั้งขอเจรจามูลค่าสิทธิประโยชน์ที่ลดลงนะครับ
เนื่องจากจำนวนทีมลดลงจาก สิบแปด เป็น สิบหก ทีม
ทำให้แมทการแข่งขันก็ ลดลงด้วยนะครับ
ไม่เป็นไปตามข้อตกลงในการทำสัญญาร่วมกัน
ซึ่งไม่ได้เกิดจากเหตุโควิดสิบเก้านะครับ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
จะขยายเวลาถ่ายท่อสดไปถึงเดือนธันวาคมหรือไม่นะครับ

สมคมต้องไปดำเนินหาผู้ถ่ายท่อสดรายใหม่
ตอนนี้ยังไม่สามารถนะครับยืนยันได้ว่า
จะมีผู้ที่จะมารับช่วงถ่ายท่อสดในรูปการ สองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงหกสิบสี่ ต่อหรือไม่
เพราะยังไม่ได้เจรจากับใครนะครับ
แต่มูลค่าสิทธิประโยชน์จะไม่เท่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ
ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ทางสมาคมเองก็กังวลนะครับ
เพราะว่าระยะเวลาก็ค่อนข้างกระชันชิดนะครับ

จะให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจบในปีนี้ได้ทัน
ก็คือจบธันวาแล้วก็เตะอัดกันไปนะครับ
ตรงนี้เนี่ยทางพลตำรวจเอกสมยศบอกว่า

แล้วก็ต้องถามสโมสรด้วยว่าทางสโมสรโอเคหรือเปล่า
เพราะว่าในช่วงเวลาที่เหลืออีกถึงยี่สิบหกเกม
ก็คือต้องเตะทุกสามวันนะครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรครับ
แล้วก็ผลกระทบที่ตามมาแน่นอนครับ
ก็คือเรื่องของเงินสนับสนุนสโมสรในปีนี้ครับ

จากเวลาในการเจรจากับผู้ถ่ายทอดรายใหม่เนี่ย

แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาผู้มารับช่วงถ่ายทอดสดได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าระยะเวลาเหลือแค่ตรงนี้

จะไม่มีค่าสิทธิประโยชน์จากการถ่ายทอดสดเข้ามาเลย

ยังเหลืออีกสองงวดที่ต้องจ่ายก็คือ
เดือนกรกฎาคมตามกำหนดเดิมก็คือ สี่ร้อย ล้านบาท
แต่ว่าเมื่อการแข่งขันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
ก็ทำให้เรื่องของการจ่ายเงินก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ตรงนี้เนี่ยข้อตกลงก็คือจะเหลืออีกแปดร้อยล้านบาท
แต่ต้องเป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่ถูกขึ้นมาหยิบยกครับ